อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
หลังจากที่วันนี้มีกรณีหุ้นไอทีวีของคุณพิธาออกมาจากคณะกรรมการกกต.
อาจารย์สมชัยบอกว่าจังหวะมันพอดีเกินไปไม่เหมาะสม
ถ้ากรกตเคลือบแคลงใจเรื่องคุณสมบัติของนายพิธา
ก็ควรจะส่งเรื่องหลังจากที่ประกาศรับรองสสเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
การส่งเรื่องในวันนี้ยังไงศาลต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึงเจ็ดวัน

และอาจจะต้องใช้เวลาถึงสองสัปดาห์ในการวินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิด
ส่วนตัวมองว่าการส่งเรื่องวันนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย
กรกตแทนที่จะได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนว่าทำงานมีประสิทธิภาพ
จะถูกมองว่าเป็นเครื่องมือให้กับบางคนเพื่อให้เกิดความได้เปรียบทางการเมือง
ถ้าไม่มีเรื่องของของกกตเข้ามาเนี่ย หลายคนยังบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบอะนะยังครึ่งครึ่งยังไม่แน่นอนว่าจะเป็นอย่างไร
แต่พอมีเรื่องนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างไป ทางลบมากกว่า
ซึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าการเลือกนายกในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะยังไม่ได้ตัวนายก
และอาจจะต้องมีการนัดหมายครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้า
ซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ย ทุกฝ่ายก็ต้องทำการบ้านละ
ฝั่งของทางพรรคก้าวไกลเองเพื่อไทยแปดพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องไปดูแล้วล่ะ
ว่าคะแนนพรุ่งนี้เนี่ย มันขาดไปจากสิ่งที่ต้องการเท่าไหร่

ก็ต้องไปซ่อมแซมในส่วนนั้นก่อนที่จะเข้ามาโหวตรอบใหม่
คืออาจารย์สมชัยบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย
มันจะมีผลต่อการโหวตของสวนะฮะ
จากที่จะโหวตให้หรือไม่โหวตให้เขาอาจจะงดออกเสียง
เพราะสถานะคุณสมบัติของคุณพิทายังคลุมเคลืออย่างนี้
อาจจะกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นข้ออ้างที่เหมือนดูฟังแล้วมันดูชอบทำ

แล้วการงดออกเสียงนั่นก็คือการไม่ให้เสียงนะฮะ

สามเจ็ดหก เสียงหายนี่สำคัญนะ
คือต้องโหวตให้อย่างเดียวถึงจะถึงจะนับเป็นหนึ่งในสาม

ทุกผู้ชมครับอาจารย์สมชัยบอกว่าหากเหตุการณ์มันออกมาในทิศทางเลวร้ายนะฮะ
ในการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้แล้วเกิดประชาชนไม่พอใจเนี่ย
เพราะว่าเขาเลือกสอสอเลือกพักการเมืองให้มาบริหารประเทศแล้ว
จึงมองว่าการหยิบเรื่องหุ้นสื่อมาเป็นการหยิบเรื่องหุ้นสื่อมาเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
แล้วเขาไม่พอใจออกมาแสดงออกมันจะคาดเดาได้ยากมากว่าสถานการณ์เนี่ยจะไปถึงจุดไหน
ก็เลยอยากฝากไปถึงสววันพรุ่งนี้ที่จะโหวตเลือกนายกว่าขอให้เป็นตัวของตัวเอง
ให้พิจารณาแยกแยะเพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบ้านเมือง
อย่าอยู่ภายใต้การสั่งการของคนใดคนหนึ่งครับ
ฝั่งสวนั้นเนี่ย ผมอยากให้ท่านเป็นตัวของตัวเอง นะฮะ
แล้วก็พิจารณาแยกแยะ จากสิ่งต่างๆที่ท่านประสบพบเห็น
แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดต่อบ้านเมือง
อย่าไปใช้วิธีการที่ว่าอยู่ภายใต้อานัต อยู่ภายใต้การสั่งการ
หรือภายใต้การชี้ของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ
เพราะว่าบ้านเมืองนี้เป็นของทุกคน
และท่านเองเนี่ยท่านก็อยู่ในจังหวะสุดท้ายของการที่จะทำประโยชน์ในฐานะที่เป็นสวแล้ว
ก็ฝากท่านว่าฝากท่านนะฮะในการที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองนะฮะ
แต่เคารพในการตัดสินของท่าน
ว่าถ้าท่านคิดตัดสินใจไปทางใดอีกแล้ว
ก็เป็นเรื่องซึ่งทุกฝ่ายจำเป็นต้องรับเพราะมัน
มันเป็นกติกาของบ้านเมืองแบบนี้ ส่วน สถานการณ์ทางการเมืองของไทยในขณะ นี้นะครับแล้วเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์ โอชา ประกาศวางมือ ทางการเมืองไปก่อนแล้วนี่นะฮะ อาจารย์สมชัยบอกว่าก็ถือว่าเป็นผลดีกับตัวพลเอกประยุทธ์เองนะครับประชาชนจะมองว่าการเลือกนายกวันพรุ่งนี้ บิ๊กตู่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากวางมือไปแล้วแต่ในส่วนของพรฝั่งสวนั้นเนี่ยก็ยัง ตั้งเป็นตัวของตัวเอง นะฮะแล้ว ก็มีการ แยกแยะ อย่าง ค่ะ รคร่วม ในซีกของรวมไทยสร้างชาติ
โดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติก็ถือว่าเสียเสาหลักไป
แต่ถ้าจะถึงขั้นแบบยุบพักไปเลย
แล้วไปรวมกับพลังประชารัฐ
จะทำให้พลังประชารัฐเนี่ยกลายเป็นพักที่มีคะแนนเสียงเป็นอันดับสามนะฮะ
ที่มากที่สุดนะฮะมากกว่าภูมิใจไทยนะ

เนี่ยอาจจะกลายเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะฮะ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยสามสิบกว่าพลังประชารัฐก็สี่สิบกว่า
เหมือนกับว่ารวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงตู่แล้ว
ก็ไปรวมกับ ไปรวมกับพลังประชารัฐดีกว่าแล้วเดี๋ยว ยุบพรรคดีกว่า
ภูมิใจไทยมาอยู่ด้วยกันดีกว่าโอ้โห

สี่สี่บวกสี่สิบบวกสามสิบหกเนี่ยจะเป็นเจ็ดสิบหก
ค่ะ อืม ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ด
จะกลายเป็นพักอันดับสามทันทีถ้าจะเกิดอย่างนั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์สมชัยก็เลยมองว่ามันก็ยังมีสมการอะไรเกิดขึ้นได้อีกเยอะแยะไปหมด
เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไทยการจัดตั้ง รัฐบาล โอ้โห โอ้ โห
หลากหลายสมการหลากหลายฉากทัศน์จริงค่ะ เดี๋ยวกลับมา